เกิดอุบัติเหตุคุณนัทพงศ์ค่ะอันนี้เป็นอุบัติเหตุที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
รถหกล้อเนี่ยนะคะบรรทุกรังผลไม้พลิกคว่ำหลายตลบ
ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพเหตุการณ์ที่กล้องวงจรปิดได้จับภาพเอาไว้นะคะ ครับ
นี่ กลิ้งแบบนี้เลยอะนะคะ กลิ้งมาเลยรถ
รถบรรทุกผลไม้ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ริมถนนบายพาสเลี่ยงเมืองที่ชลบุรีนะคะ
คือรถหกล้อคันนี้เนี่ยพุ่งข้ามเลนพลิกคว่ำหลายตลบ
แล้วรังผลไม้ที่บรรทุกมาเนี่ยกระจายเกลือนเลยค่ะนะคะ
ตำรวจสพเมืองชนบุรีเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบรถบรรทุกหกล้อนะคะสภาพพังยับเยินมีรังผลไม้กระจายเกลื่อนถนน
ห่างไปจากนั้นยี่สิบเมตรค่ะก็มีรถกระบะนิสสันนะคะ
สี่ประตูสีดำสภาพด้านหน้าพุ่งชนกับราวเหล็กกั้นถนน
พังยับเยินเหมือนกันนะคะคนขับรถบรรทุกในสมานใจแสนค่ะ
คนนี้ไม่ได้รับบาดเจ็บเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะ
บอกว่าเขาเนี่ยวิ่งแซงรถเทลเลอร์มาแล้วมองกระจกขวาไม่เห็นมีรถ
แต่พอเลี้ยวเข้าเลนขวากลับมีรถกระบะพุ่งเข้ามาชนท้ายอย่างจังนะคะ
ขณะที่นายคันชิตโพขาวคนขับกระบะได้รับบาดเจ็บที่แก้มซ้ายฉีกขาดนะคะ
บอกว่าเขาขับมาทางตรงเลนขวาสุดจู่รถหกล้อก็ตัดหน้าเขาก็เบรกไม่ทัน
ก็พุ่งชนอย่างแรงคือต่างฝ่ายต่างไม่เห็นกัน
ครับ ไม่ทันแล้วผมก็มาทางตรงปกติเลยนะพี่ ครับ มาทางตรงปกติใช่ป่ะ พอแล้วรถ สิบแปดล้อ เขาเบี่ยงเข้ามาไปดูรอยยางเขาก็รู้แล้ว เพราะรถผมมาทางตรง เขาเบี่ยงมาเสร็จปึ้ม ไม่ทันแล้ว ท้ายท้ายก็คือเหมือนเขาปาดอะ อืม ครับ อืม ชนท้ายเลย อ่า

เนี่ยค่ะนี่เป็นภาพที่สี่แยกละหารนะคะที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชายภูมิ
คือรถจอดติดไฟแดงอยู่

ในเหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ
แต่ทรัพย์สินรถยนต์ไม่ต้องพูดถึงเสียหายจำนวนมากเลยค่ะ
คาดว่าคันต้นเหตุน่าจะหลับในมา
คือเขาจอดติดไฟแดงอยู่แล้วก็ชนตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มหกคันนะคะ
ตำรวจเชิญคนขับรถคันที่พุ่งชนมาสอบถามค่ะ
คนขับชื่อว่านายอธิพัฒน์ศรีจันแดงนะคะ
แล้วก็เชิญเจ้าของรถทั้งหกคันมาลงบันทึกประจำวัน
ตำรวจบอกว่า เบื้องต้นแจ้งข้อหากับนายอธิพัฒน์นะคะ
คนขับรถกระบะขับรถโดยประมาทหรือหน้าหวัดเสียวอันอาจก่อให้เกิดอันตราย
และทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายก็แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
น่าจะหลับในมานะคะแล้วก็ขับเร็วด้วย